ซึ่งนักกีฬาไทยนั้นผ่านเข้าไปเราก็จะเชียร์กันในการแข่งขันรอบสุดท้าย
แต่ว่าการคัดเลือกแต่ละชนิดกีฬานั้นถือว่าค่อนข้างจะโหดหิน
หนึ่งในกีฬาที่แฟนนั้นเชียร์เป็นกีฬามหาชน

เมื่อวานมีการจัดเลี้ยงสื่อมวลชนแล้วก็พูดถึงเรื่องนี้ว่า
การแข่งขันคัดโอลิมปิกนั้นถือว่าเป็นงานที่หินจริงครับ
นายสมพรใช้บางอย่างนายกสมาคมกีฬาวอเล็กบอลแห่งประเทศไทย
ก็พูดถึงแผนงานในกีฬาวอเล็กบอลนะครับ
ซึ่งจะแข่งขันอย่างเข้มข้นในปีนี้ว่า
สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการแข่งขันวอเล็กบอลหญิงในร่ม
รอบคันเลือกของโอลิมปิกเกมที่จะมีขึ้นในเดือนพฤษภาคมนี้
ที่ประเทศญี่ปุ่นยอมรับว่าเป็นงานหนักมาก
และทีมสาวไทยมีโอกาสในการลุ้นเพียงแค่ห้าสิบ
ห้าสิบ เท่านั้นครับ ขอแสดงความยินดีกับไทยรัฐนะครับที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมกับสมาคมในฐานะที่เป็นผู้ที่รับผิดชอบหลักนะครับในด้านการถ่ายทอดฟรีทีวีในส่วนของกิจกรรมของสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชียตลอดทั้ง
อดทั้งปีนะครับ ก็คงจะมีรายการที่ทำให้ ได้มี
กาสถ่ายทอดกีฬาแมตช์สำคัญสำคัญของเอเชียทุกรายการมาให้พี่น้อง
ชมก็ต้องขอบคุณไทยรัฐแล้วก็ให้ติดตามให้ทางแฟน
กีฬาโดยเฉพาะแฟนกีฬาวอลเลย์บอลได้ติดตามทางไทยรัฐไปได้ตลอด
จะได้ชมแมตช์การแข่งขันของนักกีฬาวอลเลย์บอลตลอดทุกรายการครับ

ในรายการปีนี้สำคัญมากก็คือ
แฟนกีฬาไทยในเฉพาะแฟนกีฬาวอเล็กบอลนะครับ
ต้องช่วยกันส่งแรงใจให้กับทัพนักกีฬาไทย
มีโปรแกรมในการแข่งขันรายการอื่นตลอดปีนี้นะครับ
โดยสามารถติดตามการถ่ายทอดสดได้ในทุกช่องทางนะครับ
เฉพาะการถ่ายทอดทางทีวีนะครับ
ไทยรัฐทีวีเนี่ยก็สามารถติดตามได้ตลอดทั้งปีนะครับ
จะมีการแข่งขันรายการสำคัญมาถ่ายแล้วสดให้ได้ติดตามกันอย่างแน่นอนครับ